งานบุญที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่งานนามัศกาลพระธาตุพนม
เขาก็มีการจัดมหรสบการแสดงต่างคอนเสิร์ตต่าง
ก็ให้คนนั้นมีความสุขกันแต่ปรากฏว่ามีเหตุวัยรุ่นต่างถิ่นต่างพวก
ก็มาชมการแสดงคอนเสิร์ตกันเยอะแล้วมีเหตุยกพวกตีกัน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมีดแทงแล้วปักคาอยู่ที่คอเลยนะ

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะโอ้โห เนี่ยค่ะ ปักที่ด้านหลังคอเลยอะ
มันปักคาอยู่เนี่ยใช่ไหม แล้วก็เลือดไหลออกมาแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บถูกมีดปักคออยู่เนี่ย

จากเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากยกพวกทะเลาะวิวาดกัน
ชกต่อยกันในงานคอนเสิร์ตงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะฮะเมื่อคืนนี้
โดยในส่วนของการแสดงคอนเสิร์ตก็จัดขึ้นที่สนามกีฬาวิทยาลัยการอาชีพอำเภอธาตุพนม
ซึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นจากหลายพื้นที่มารวมตัวกันเพื่อชมคอนเสิร์ต
ก่อนก่อเหตุนะฮะยกพวกตีกันจนเป็นเหตุให้เยาวชนอายุ สิบหก ปี ถูกคู่อริเนี่ย
ใช้มีดจ้วงแทงที่คอโดยมีดความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะฮะ
และมีดมันมาปักลงบริเวณต้นคอจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
อกจากนี้ยังมีวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหลายราย
หลังเกิดเหตุชุลมุนนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ระงับการแสดง
เพราะว่าใกล้ช่วงเวลาปิดการแสดงแล้วล่ะ
พร้อมกับระดมกำลังเข้าควบคุมและสลายกลุ่มวัยรุ่นให้กลับบ้านกันไป
ส่วนผู้ก่อเหตุจะเร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดี
ซึ่งผู้บาดเจ็บยืนยันว่ารู้จักตัวผู้กระทำผิด
เนื่องจากเป็นคู่อบริกันมาก่อน
คือคนบาดเจ็บก็ยังมีสติอยู่นะ
เป็นภาพน่ากลัวเหมือนกัน ค่ะ น่ากลัวฮะ